จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีชาวเน็ตเขาแห่แชร์คลิปเตือนภัยกัน
เพราะว่ามีชายขี้เมาเนี่ยวนเวียนไปขอเงินลูกค้าที่อยู่ในร้านที่พื้นที่ตำบลหนองปลิง
คือตะเวนไปทั่วหลายหลายร้านเลยนะคะไปขอเงินไปชมคลิปภาพนี้กันหน่อยค่ะ

ทีนี้จะให้สองบาทบอกไม่เอาจะเอาเป็นใบอย่างเดียวคือจะเอาเป็นแบงค์อย่างเดียวนะคะ
โพสต์คลิปเตือนภัยช่วงเที่ยงของวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
ชายคนนี้เนี่ยเมาเลยค่ะแล้วเดินเข้ามาขอเงินภายในร้านกาแฟแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองนครสวรรค์
ใช้คำพูดพฤติกรรมคุกคามลูกค้าผู้หญิงด้วยนะคะคือบอกว่ามาปล้น
ขอเงินเป็นแบงค์เศษเหรียญไม่เอา นี่นะคะก็ถือว่าคุกคามเลยแหละ
ข่มขู่เอาเงินอะว่างั้นส่วนอีกคลิปนะคะ ชายคนเดียวกันเลยเนี่ย
เดินเข้าไปในร้านสเต็กค่ะในพื้นที่เดียวกันช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
รอบนี้บอกกับพนักงานในร้านว่าเห็นแต่งตัวแบบนี้คิดว่าเป็นโจรเหรอ
พอพนักงานถามมาซื้ออะไรชายเมาคนนี้เขาบ่ายเบี่ยง
บอกจะขอพาตัวเด็กเล็กสองขวบที่อยู่ในร้านไปด้วยแม่เด็กตกใจเลยค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกเรียกพนักงานชายให้ออกมาช่วย
ชายที่ขี้เมาคนนี้เดินออกไปนอกร้านนะคะอยู่อยู่ก็จะมาขู่จะเอาเด็กไป
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้สุดทนค่ะ พฤติกรรมชายเมารายนี้ไม่ไหวนะคะ
ก็มีการมาคอมเมนต์กันบอกว่าเคยถูกของเงินตามร้านค้า
ถ้าไม่ให้เนี่ยจะทำหน้าอารมณ์เสียแบบน่ากลัวมาก
แล้วก็ฉกของตามบ้านหน้าตาเฉยคุกคามเด็กเล็กก็อีกหลายครั้ง
มีคนเคยเดินอยู่แถวหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
เขาก็ทำทีไปคุยกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาล
ผู้ปกครองกลัวว่าเด็กจะถูกอุ้มหายค่ะก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวกับห้องนะคะ
มาตรวจสอบอย่างด่วนเลยนะคะใครอยู่ในพื้นที่เจอแบบนี้
ก็คงภาวะกันไปตามตามกันค่ะ